ต่อไปก็ยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเหมือนกันคุณผู้ชม
เพราะว่าชาวบ้านที่จังหวัดแพร่ตอนนี้

หลังจากที่มีการนำต้นตะเคียนขึ้นจากลำน้ำยมมาสองเดือน
แล้วคนในหมู่บ้านก็ตายอย่างปริศนาไปแปดศพ
จึงมีการจัดทำพิธีขอขมาขึ้นค่ะ

ที่วัดวังเลียงเนี่ยนะคะชาวบ้านเขามารวมตัวกันนำดอกไม้ธูปเทียนขันน้ำอ่างน้ำ
มาขอขมาเจ้าแม่ตะเคียนทองโหมากันเพียบเลย
ก็คือเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยมีสองท่อนก็คือเจ้าแม่ตะเคียนทอง
เพชรโกสัยและแม่ย่ามัชชาวารีนะคุณผู้ชม
มีพ่อเท่าค่ะเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องศัยศาสตร์เป็นผู้กล่าวนำ
แล้วขอให้เจ้าแม่เพชรโกสัยอโหสิกรรมให้กับชาวบ้าน
ที่ได้มีการล่วงเกินเจ้าแม่ที่นำขึ้นมาจากลำน้ำยมมาไว้ที่วัดแห่งนี้
จนเจ้าแม่เนี่ยอาจจะมีความเป็นอยู่ยากลำบาก
เป็นเหตุให้ชาวบ้านที่บ้านวังเลียงประสบเหตุเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุหลายต่อหลายคน
นายสัญชาติผู้ใหญ่บ้านบ้านวังเลียงนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
ตะเคียนทองแม่ย่ามัชชาวารีและแม่เพชรโกสัยเนี่ยนะ
ชาวบ้านนำขึ้นมาจากลำน้ำยมเมื่อสองเดือนก่อนแล้ว
ชาวบ้านก็เลยไม่ได้มีการทำบุญให้กับเจ้าแม่อย่างจริงจัง
ก็คือเอาขึ้นมาแล้วก็ย้ายท่านไปอยู่ที่วัดเลย
หลังจากนั้นในหมู่บ้านก็มีคนเนี่ยทยอยเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
ภายในระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมาเสียชีวิตไปรวมๆแล้วแปดศพนะคะ
นอกจากนี้นะคะชาวบ้านเขากำลังขอขมาเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่ใช่ไหม
ก็มีร่างทรงพ่อหลวงใหญ่ประจำหมู่บ้านวิ่งลงมาแล้วก็บอกว่า
ถ้าหากชาวบ้านไม่ทำพิธีขอขมาลาโทษกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ชาวบ้านจะมีอันเป็นไปถึงสิบหกศพหรืออีกแปดศพด้วยกัน
สิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้ชาวบ้านที่วังเลียงเนี่ยโอ้โหหวาดภาวะไปตามกันนะโดยเฉพาะตอนกลางคืน
ในหมู่บ้านนี่เงียบสงัดเลยได้ยินแค่เสียงหมาหอนหมาเห่า วังเวงขนลุกไปทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
แบบเนี้ย ใช่แต่หลังจากที่มีการขอขมาเจ้าแม่ตะเคียนไปเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวันก่อน ก็จะทำให้เกิดความสงบสุขและเชื่อว่าเมื่อเจ้าแม่ตะเคียนรับรู้ได้
บันดาลโชคลาภให้กับชาวบ้านด้วย และในวันอาทิตย์นะคะในวันอาทิตย์ก็คือวันนี้นี่แหละคุณผู้ชม ครับ
ผู้ใหญ่บ้านจะนำชาวบ้านจัดพิธีขอขมาตามประเพณีและทำการสวดเบิกสี่ทิศอีกครั้งหนึ่ง
และก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเคยมีคนถ่ายรูปบริเวณกระถางทูบกับเทียนที่จุดบูชาเจ้าแม่แล้วติดภาพแบบนี้
ด้านซ้ายนะเป็นภาพคล้ายกับมีหญิงสาวอยู่ระหว่างทูบกับเทียนอยู่ตรงกลางค่ะ
เป็นรูปที่ชาวบ้านเขาบอกว่าอัศจรรย์เหมือนกันตกอกตกใจอยู่นะจากนั้นก็เลยมีคนนำภาพคล้ายกับหญิงสาวคนนี้มาจินตนาการแล้วก็ทำรูปเหมือนเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยไว้ผมยาวคือรูปด้านขวา มาเปรียบเทียบกัน เอออ๋อ
ให้เห็นชัดว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นภาพประมาณนี้
ความสบายใจของคนในชุมชนขึ้นด้วย
คุณผู้ชมครับตะเคียนอีกหนึ่งต้นนะ
ก็พบเจอเหมือนกันที่จังหวัดชุมพรและที่นั่น
เขาบอกว่ามีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นได้ยินเสียงกระซิบ อืม

ใกล้เขตการก่อสร้างห้างหุ้นส่วนทรายทองนะครับ

ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเขาพากันมานะ

หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม
ผู้รับเหมาทำการขุดขยายคลอง
ตามโครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของกรมชลประธาน
แล้วก็ไปพบกับต้นตะเคียนต้นนี้
ถูกฝังอยู่ในดินขนาดความยาวนะ
โอ้โหประมาณสักสิบสามเมตร
ส่วนโคนต้นเนี่ยก็ใหญ่ประมาณสามคนโอบ
เขาคาดกันว่าไอ้ต้นนี้น่าจะมีอายุประมาณสักสามร้อยปีได้
งานนี้ชาวบ้านก็นำผ้าสามสีมาผูกเอาไว้เลยครับตามความเชื่อเนาะ
แล้วก็มีน้ำแดงเครื่องสักการะบูชามาเส้นไหว้ด้วย
เชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างสิงสถิตอยู่ภายในต้นตะเคียนนี้
คุณชัยวัดใสสุชนผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ก็เล่าว่าผู้รับเหมาเนี่ย
เขาจะนำต้นตะเคียนต้นนี้ไปเลื่อยทำโต๊ะนั่ง

แต่ปรากฏว่ามีชาวบ้านที่เดินทางมาดู
พบว่ามีอาการประหลาดเลย
ลักษณะเหมือนตัวสั่นพูดเพอร์เจอร์จับใจความไม่ได้
ก็ทำให้ผู้รับเหมาคนนั้นภาวะเลย
ตอนแรกจะเอาตะเคียนนี้ไปตัดไปทำเก้าองเก้าอี้แล้ว

ยกมือไหว้ นำดอกไม้มาขอเข้ามาเลยในช่วงนั้นเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นช่วงกลางดึกก็เกิดเรื่องราวภาวะขึ้นอีก
เมื่อมีชาวบ้านเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องโหยหวน ร้องดังออกมาจากต้นตะเคียนต้นนี้ ชาวบ้านเขาเชื่อไงว่าน่า

ชมต่อเนื่องเลยนะยังอยู่ที่เรื่องราวของความเชื่อที่ทำเอาชาวบ้านแถวนั้นหวาดผวาเหมือนกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์คุณผู้ชมมีชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นดวงไฟประหลาดลอยไป ลอยมา หือ
แบบนี้เลยนี่นี่คุณผู้ชมลอยไปลอยมาอยู่บนฟ้ามันคืออะไรคะ มันคืออะไร ยังไม่มีใครตอบได้ เออ อะไร
ชาวบ้านเขาน้อยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เขาถ่ายเอาไว้ได้เมื่อกลางดึกของคืนวันที่สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วเป็นช่วงก่อน วันพระ ด้วย จุ่มมาดูเลย ภาษา
หลังจากนั้นเขาก็นำภาพนี้มาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพร้อมกับระบุข้อความว่า เห็นดวงไฟอยู่บนต้นไม้หลังกระท่อมก่อนวันพระหนึ่งวัน ว่า อืม
คืนนี้เจออีกสองดวงที่ต้นไม้ข้างกระท่อมอีก จะถ่ายรูปไว้ก็ไม่กล้าพอ แฟนเราก็ส่องไฟไปที่ดวงไฟสองดวงนั้น อีกดวงลอยหนีไปส่วนอีกดวงยังอยู่บนต้นไม้จ้องมองมาที่เราสองคนเห็น ไหม เห็นแอืม อืม เฮ้ย โอ้ เออ ววตาไหม
แววตามันช่างน่ากลัวเหลือเกิน จะอยู่ในไร่ได้อีกไหมเนี่ยโอ้ยย่านแล้วเขาบอกอย่างนี้กลัวแล้วย่านแล้ว
กลัวแล้วแต่หลังจากโพสต์ข้อความแล้วก็คลิปนี้ไปได้ไม่นานนะคุณผู้ชม
ซึ่งตรงกับวันพระใหญ่บอกว่า ไม่กล้าเข้ามาใกล้กระท่อมล่ะสิ ลอยอยู่เหนือต้นไม้เอากับมันสิยอมใจ
คืนวันพระเก็บภาพมาฝากได้แค่นี้ถ่ายนานไม่ได้กลัวมันคืออะไร
เขาโพสต์ไว้แบบนี้อีกนะคะในวันที่สองกันยายนนะ
มาขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมเราก็เลยตามไปถึงบ้านของผู้ใช้เฟซบุ๊ครายนี้
ที่เขาเป็นคนโพสต์เอาไว้เขาก็เลยเล่าให้กับทีมงานของเราฟังบอกว่า
เมื่อช่วงกลางดึกลุกมาเข้าห้องน้ำให้แฟนเดินมาเป็นเพื่อน
จังหวะนั้นเขาเหลือไปเห็นแสงไฟวูบวาบลอยไปลอยมาอยู่บริเวณเหนือต้นไม้หลังกระท่อม
ตัวแฟนเขาก็เลยตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วถ่ายเป็นคลิปออกมาให้เราได้เห็นกันแบบนี้นี่แหละ ครับ
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดบ้านเขาน้อยคุณมาลัยทองสายอยู่ก็เลยลงพื้นที่เดินทางไปเลยค่ะ
ไปตรวจ สอบที่กระท่อม หลังดังกล่าวนี้ว่าแต่ชาวบ้านเราก็กลัว
คุณพี่เสื้อขาวคนนี้นะเป็นคนที่โพสต์นะ
เขาบอกว่านี่ ผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่ไปแล้วไปตรวจสอบกระท่อมที่อยู่กลางไร่ข้าวโพด
แต่ ไม่พบอะไรเลย แล้วก็บอกว่าเรื่องดวงไฟประหลาดนั้นน่ะ อืม
จริงก็เคยมีผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านอีกจำนวนมาก
เล่าขานกันมานานหลายปีแล้วนะ แต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่า อืม
ว่า เจ้าดวงไฟปริศนาเนี่ยเป็นดวงไฟอะไร แล้วแสงไฟอะไรกันแน่
ชาวบ้านบางคนจะเชื่อว่าเอ๊ะเป็นผีกระสือที่ออกหากินในช่วงคืนวันโกนกับวันพระหรือเปล่า
ตอนนี้ก็เลยสร้างความหวาดภาวะไปทั้งหมู่บ้านจนหลายต่อหลายคนเขาบอกตอนนี้หมู่บ้านเงียบมาก
เพราะว่าพอหัวค่ำก็คือปิดบ้านรีบนอนกันหมดเลย แล้วล่าสุดมีคนไปลองของด้วยนะ เออ ยังไง
ไปลองของดูว่าตกลงใช่ผีกระสือจริงหรือเปล่าแล้วเขาบอกว่าดวงไฟอะมันวิ่งตามเขา
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
เราไม่ได้มานำเสนอให้คุณผู้ชมงมงายนะแต่อันนี้มันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาโพสต์เขาเห็น
เราก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้นแล้วมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวอัปเดตกันต่อได้นะจ๊ะ